มาถึงเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมให้ได้รับชมกันนะครับ
เป็นเรื่องราวของผู้พิทักษ์แห่งผืนป่า
ผู้กล้าแห่งผืนไพรและเป็นผู้เสียสละและอุทิศตน
เพื่อปกป้องทรัพยากรป่าไม้
เขาเหล่านี้คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้นั่นเองนะครับ

เพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ชีวิตของวีรบุรุษพิทักษ์ไพร
ว่าเขาเสี่ยงอันตรายขนาดไหน
เป็นเหมือนผู้กล้าที่ปิดทองหลังพระเลยนะคะ
และที่สำคัญนะครับหน้าที่และปฏิบัติการของเขา
เขาต้องทำอะไรบ้างในการบุกป่าฝ่าดงเข้าไป
เพื่อป้องกันการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
วันนี้เราจึงนำเสนอสองตอนติดให้เป็นซีรีส์
คุณผู้ชมจะได้ตามติดกันแบบเต็มตาเลยนะฮะ

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสูญเสียกันก่อน

ในสกู๊ปวีรบุรุษพิทักษ์ไพรตอนที่หนึ่งครับเชิญครับ
การปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไทย
ในทุกพื้นที่ย่อมมีความเสี่ยงแตกต่างกัน
ทั้งเรื่องสัตว์ป่าและผู้กระทำความผิด
การออกลาดตระเวนจึงมีความสำคัญ

เพื่อรักษาทุกตารางนิ้วในผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์
และป้องกันภัยอันตรายจากกลุ่มผู้ไม่หวังดี
ซึ่งนับวันยิ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
อุทยานแห่งชาติปางศรีดาเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ชายแดน
มักจะมีกลุ่มผู้ลักลอบจากประเทศเพื่อนบ้าน

ทั้งการลาดตระเวนและการป้องกันตัว

นายพิทักษ์พองลมอายุ สามสิบ ปี เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ย้ายเข้ามาทำงานที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดา

ก็ได้รับภารกิจในการออกราดตะเวนในพื้นที่เสี่ยง
เนื่องจากมีข้อมูลจากสายข่าวแจ้งเข้ามาว่า
มีผู้กระทำความผิดเข้ามาในพื้นที่เขตอุทยาน

จึงออกเดินทางพร้อมกับเพื่อนเจ้าหน้าที่รวม เก้า คน

การออกไปลาดตระเวนครั้งนี้จะต้องพบกับเหตุการณ์
ที่ทำให้เขาจำไปไม่มีวันลืม
มีผู้ลักลอบตัดไม้พยุง กำลัง
ตอนนั้นผมได้ยินเสียงพูดกันนะครับ
แล้วคราวนี้ก็พี่เขาก็วางแผน
ผมเป็นคนคน คนระวังหน้า
พี่เขาอีกเพื่อนอีกคนนึง เข้าจับกลุ่ม
คราวนี้ พี่เขาเข้าจับกลุ่มเสร็จแล้ว
ก็ เข้าไปไปจับ คุมผู้ลักลอบตัดไม้พยุงอีกคนนึง
พอผมวิ่งไป ผมก็แสดงตัวเข้าจับกุมครับ

แล้วคราวนี้เขากำลังทำข้าวกำลังหุงข้าวอยู่
เขาพิงปืนไว้เขาก็จับคว้าปืนมาได้ยิง ใส่ครับ
ผมก็ยิงใส่เหมือนกันแต่ว่ากระสุนของผม
มันด้านครับมันมันใช้การไม่ได้
เค สามสาม ก็ เข้าตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้ ทะลุนี่ออกนี่ครับ
พอดีผมได้ได้
สมรภูมิที่สูงกว่าครับ
แล้วก็ถึงมันถึงไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ครับ

จึงวิ่งเข้ามาช่วยยิงขับไล่ให้ผู้กระทำผิดล่าถอยไป
ด้วยความรู้ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่มีอยู่
จึงเร่งช่วยเหลือนายพิทักษ์เดินเท้าออกจากป่ากว่า สอง กิโลเมตร

พอเข้าไปจับปุ๊บพอผมจับผู้ต้องหาได้สองคน

แต่ผมได้ยินแต่เสียงปืนว่าเสียงปืนมันดังมา
ผมก็นึกว่าเสียงปืนทำไมมันดังขนาดนั้น
พอคุมผู้ต้องหาเสร็จผมก็รีบเคลียร์

ก็เห็นน้องนอนหมอบอยู่กับพื้นว่าเห็นโดนยิง
พอผมเคลียร์พื้นที่เสร็จผมก็กลับมา

เราก็พูดปลอบใจให้น้องแบบมีกำลังใจแบบ
ให้เขามีแรงใจแบบว่าไม่ให้เขาท้อถ้า
ถ้าคนเราหมดกำลังใจมันก็จะหมดแรงไปใช่ไหมครับ
บาดแผลบนร่างกายคือสิ่งที่ย้ำเตือนอยู่เสมอว่า
การทำงานด้านนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
นายพิทักษ์รักษาตัวนานกว่าสองเดือน

จะกลับมาทำหน้าที่หน่วยลาดตระเวนอีกครั้ง
แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อร่างกายไม่เอื้ออำนวย
พอผม ลืมตาได้
ผมก็รู้แล้วว่าผมไม่ผมผมรอดแล้ว
ไม่ตายแล้วครับ พอเราหายดีเรา จะกลับมาทำหน้าท

เพราะว่าแขนมันชาครับ ถ้าแบกเป้หนักๆมันชา
ต้องคอยบอก พี่ประจำชุดให้ จุดก่อน
เพื่อเร่งผู้ลักลอบตัดไม้
เรา อาจเป็นตัวถ่วงของ พี่เขาเพื่อนเขาน้องเขาก็ได้ครับ
ตอนนี้ทำงานที่ด่านครับเก็บค่าธรรมเนียม
เข้าออกเข้าครับ แล้วก็เปิดด่าน รับวิทยุครับ
จากเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้ทำให้เป้าหมายของการทำหน้าที่
ผู้พิทักษ์ป่าของชายคนนี้ลดน้อยถอยลงไป
กลับเป็นแรงผลักดันให้เขาลุกขึ้นมาสู้ตามปณิธานที่ได้ตั้งใจเอาไว้
ภูมิใจครับ ภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของการดูแลรักษาผืนป่า ของบ้านเรา
อยากจะ คือ พระสวนีของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับแล้วก็พระราชินีครับ
ที่ท่านทรงตรัสไว้ว่า
จงรักภักดีต่อน้ำ ครับ
ผมก็ อยากจะทำตรงนี้ครับอยากมีส่วนร่วม

การได้มารักษาผืนป่า ของเราไว้ครับ
มากกว่าการบาดเจ็บคือการเสียชีวิต
เหล่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าต้องเสียสละมากเพียงใด
เพื่อรักษาไว้ซึ่งป่าอันเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์
ในทุกๆปีจะต้องมีเรื่องราวเหล่านี้
ให้เราได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ
นี่คือภาพสุดท้ายของนายประสิทธิ์คุ้มหมู่
ที่ออกราดตระเวนเพื่อจับกลุ่มพรานป่า
ที่ออกมาล่าสัตว์ป่าในเขตห่วงห้าม
ก่อนที่หัวหน้าฝ่ายปราบปรามคนนี้
จะต้องจบชีวิตด้วยคมกระสุน
ของพานป่าที่เขาออกไล่ล่าในครั้งนั้น
ขณะเดียวกันภรรยาของนายประสิทธิ์ทราบข่าวเพียงว่า
สามีอันเป็นที่รักได้รับบาดเจ็บ
ด้วยความเป็นห่วงจึงเดินทางเข้าป่าพร้อมกับทีมแพทย์

ภาพที่เธอเห็นแทบทำให้หัวใจสลาย
เพราะนายประสิทธิ์ทนพิษบัตรแผลไม่ไหว

และดูแลมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ประมาณสี่โมง มีเสียงวิทยุมา บอกว่า

วเจ็ดด่วน นี่เป็นคนรับวิทยุเอง

เขาบอกว่าห้าศูนย์สองเราก็ตกใจ

เขาว่า อาการสาหัสเขาบอกว่าอย่างนี้เขายังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
พี่ก็ เลือกรถ

ขอชุดลาดตะเวนไปเข้าไปป่ากับเขา
เรารู้สึกก็ตกใจนะนึกว่าแกบาดเจ็บเฉย

เราที่เราเข้าไปเราจะให้กำลังใจแกนึกว่าแกยังไม่ตาย
เข้าไปแล้วก็เห็นเป็นศพ
จากคำบอกเล่าของหัวหน้าศูนย์รักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียว
ทำให้ได้รู้ว่า นายประสิทธิ์เป็นคนที่ทุ่มเท

จนเป็นที่รักของเราพร้อมเพื่อนและผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอด
ถึงแม้ชายคนนี้จะไม่อยู่แล้วก็ตาม
ทุกคนก็ยังรักและคิดถึงอยู่เสมอไม่เคยลืม
เราก็ให้กำลังใจฮะในส่วนของผมก็
แสดงความเสียใจกับครอบครัวเขาและขอให้สู้ต่อไป
คือคุณวสิทธิ์ไม่ไม่ตายฟรีนะครับ
ก็บอกเขาเขาไม่ตายฟรีแน่นอน

เพราะงั้นเมื่อตายในหน้าทาสนี่สังคมเขาก็
เขาก็แสดงความเสียใจกับเราด้วยนะครับ
แต่ว่าชื่อเขายังคงอยู่
ชื่อคุณประสิทธิ์นี้เขายังคงอยู่ทุกวันนี้
ในเรื่องความดีของเขาการทำงานของเขาอะไรต่างเขา
จนเด็กรุ่นหลังเนี่ยบางทีวันนี้ผมทำงาน
ทำได้ นะฮะพยายามก็คุยคุณบอกว่าเนี่ยเราเสียคนไปแล้วเนี่ยยังไงพวกคุณก็ต้อง ทำให้เหมือนหัวหน้าประสิทธิ์เขา
บุคคลที่เป็นเสาหลักของครอบครัวจากไปอย่างกระทันหัน
คนที่อยู่เบื้องหลังต้องเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม
ภรรยานายประสิทธิ์จึงตั้งใจเอาไว้ว่า

เพื่อให้สามีรู้ว่าเขาก็รักในอาชีพนี้ไม่แพ้กัน

ว่าถ้า เกษียณอายุเราจะไปอยู่บ้าน
ไปทำเกษตรพอเพียงอะไรประมาณนี้คุยกัน

เราจะไป ทำนาปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามภาษาของเรา
แต่แกก็มาแบบนี้แล้ว
เราก็หมดแรงไปเลย

ที่ยิ่งเสร็จยังไง

ที่อุทิศชีวิตเพื่อรักษาป่า
ถึงแม้ร่างกายของชายคนนี้จะไม่อยู่แล้ว

จะเป็นสิ่งที่เหล่าผู้พิทักษ์ป่ารุ่นหลัง

ไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดอยากบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่ถ้าว่าหากมีใครคิดจะทำร้ายผืนป่าที่พวกเขารัก
เหล่าผู้พิทักษ์ไพรก็พร้อมจะเสี่ยงชีวิต
เพื่อปกป้องให้คงอยู่ไว้ตราบนานเท่านาน
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจะต้องออกลาดตระเวน
เพื่อดูแลทุกตารางนิ้วของผืนป่าให้คงอยู่
การปฏิบัติภารกิจจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้ในรถปลดทุกข์ช่วงหน้า
โปรดติดตามตอนต่อไป